ท่านผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนเกี่ยวกับการไปเก็บเห็ดจากป่ามากินนะฮะ
ค่ะ ล่าสุดนะครับที่เชียงใหม่มีสองพ่อลูกนะครับ
เป็นชาวเขาปากาเกยอไปหาของป่าบนดอยศพโขงนะครับ
แล้วก็ไปได้เห็ดมาเป็นเห็ดกระโดงตีนตันอ่า
แต่ก็คงจะไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดที่มีพิษอืมอ่า
ก็เลยเอามากินกันอาเจียนนะครับหมดสติหนักเลยต้องส่งโรงพยาบาลทั้งคู่
เนี่ยฮะลักษณะก็เหมือนกับเห็ดทั่วไป ค่ะนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
แต่เอาเป็นว่าลูกชายเนี่ยหนักถึงขั้นเสียชีวิต ลูกชายคือนายบุรเดชมณีเกยูนอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปากาเกยอในตำบลศพโขงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้ญาติญาติทำพิธีทางศาสนาที่ห้องศาสนพิธีของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
หลังมารักษาตัวอยู่ที่นี่จากการกินเห็ดพิษเข้าไป แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
หลังจากนั้นก็จะนำศพไปทำพิธีชะพนักกิจที่สุสานสันติธรรมในตัวเมืองเชียงใหม่ต่อไป
ส่วนพ่อที่กินพร้อมกันนะครับคือนายติ อายุสี่สิบเก้าปีกินเห็ดพิษด้วยกันกับลูกชาย
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงนะครับ
ญาติของผู้ตายบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในติ ที่เป็นชาวไทยภูเขา
เผ่าปากาเกยอไปหาของป่าบนดอยศพโขงในพื้นที่อมก๋อยแล้วก็เก็บเห็ดกระโดงตีนตันลงมาทำกับข้าวกับลูกชาย
โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ว่านั่นคือเห็ดพิษ พ่อก็กินก่อนแล้วลูกชายก็มากินต่อที่หลัง
จากนั้นไม่นานทั้งสองพ่อลูกก็มีอาการอาเจียนแล้วก็หมดสติไป
ญาติได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลในจังหวัดลำพูนเพราะว่าพื้นที่มันใกล้กว่าโรงพยาบาลที่เชียงใหม่
แต่อาการหนักมาก ทางโรงพยาบาลที่ลำพูนก็ส่งต่อพ่อไปยังโรงพยาบาลนครพิง
ซึ่งตอนนี้พ่อพ้นขีดอันตรายแล้ว ส่วนลูกชายถูกส่งไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แต่ว่าอาการหนักครับเสียชีวิตครับ
แต่พ่อกินไม่หมด แล้วก็พ่อก็

ตอนหกโมงสามสิบห้า

มาตอนแรกขึ้นไปลำพูนครับ

ทีนี้ค่ะทางญาติของผู้

เขาก็เลยเอารูปให้กับทีมข่าวของเราดู
เนี่ยค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้เห็ดกระโดงตีนตันนะคะ
เป็นเห็ดพิษนะคะต้องระวังเพราะว่าหน้าตามันดูเหมือนเห็ดที่กินได้อะ
เหมือนกับเห็ดไข่ฮานนะคะแต่ว่าดอกจะสีดำกว่า
เขาก็ไม่รู้ไงพอไปเก็บมาก็เอาไปปรุงอาหารกิน
ทำให้ลูกชายเสียชีวิตเนี่ยนะคะ เห็ดกระโดงตีนตันเป็นเห็ดมีพิษค่ะ
ลักษณะดอกมีสีดำนะคะจะคล้ายกับเห็ดไข่ห่านที่กินได้
ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นตามสนามย่าตามทุ่งนาก็มีให้เห็นทั่วทุกภาคของประเทศนะคะ
ต้องระวังจริงเพราะว่าอาการมันจะรุนแรงนะคะ
ถ้ากินเข้าไปเห็ดพิษเนี่ยค่ะอาการเป็นแบบนี้คุณผู้ชมจะเริ่มจาก
คลื่นไส้อาเจียนปวดท้องถ่ายอุจจาระเหลว
ถ้าอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ มีวิธีสังเกตแบบนี้ค่ะ
หกจุดหลักหลักเห็ดพิษจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
หนึ่งหมวกเห็ดจะมีปุ่มปมจะไม่เรียบอะค่ะอืม
สอง มีวงแหวนใต้หมวก สาม ก้านสูงนะคะลำต้นจะโป่งพอง
สี่ มีกลิ่นแรงค่ะพอดอกแก่นะคะ ห้า ครีบสีชมพูในระยะแรก
แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและจุดสังเกตข้อสุดท้าย
ข้อที่หกก็คือจะขึ้นใกล้กับมูลสัตว์นะคะ
นี่เป็นวิธีการสังเกตเบื้องต้นว่ารักษณะแบบนี้คือเห็ดพิษนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าไม่รู้แล้วก็ไปเอามากินแล้วเนี่ยนะครับ วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
ต้องพยายามทำให้ผู้ป่วยอาเจียนนะฮะด้วยการล้วงคอหรือว่าให้กินไข่ขาวก็ได้
อ่าจะได้อาเจียนออกมาไอ้พวกพิษเพิษมันจะได้ออกมานะครับ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยสถิติชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่ กินเห็ดพิษเสียชีวิตและเข้ารับการรักษานะครับ
ถ้าเป็นสถิติเมื่อปีห้าแปดนะฮะพบผู้ป่วยกินเห็ดพิษสามสิบคนแต่ไม่มีผู้เสียชีวิต
ปีห้าเก้าพบผู้ป่วยกินเห็ดพิษเข้าไปสามสิบห้าคนเสียชีวิตไปสองศพ ปีหกสิบพบผู้ป่วยที่กินเห็ดพิษ สิบเจ็ดคนเสียชีวิตสองศพ
แล้วก็ปีสองห้าหกหนึ่งนะฮะพบผู้ป่วยกินเห็ดพิษสิบสามคนไม่มีผู้เสียชีวิต อืม
ปีนี้หกสองล่าสุดนะเนี่ยวันนี้สองคน เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ
ปีหกสองตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสองกรกฎาคมสองห้าหกสองนะครับ
ถ้าเอาทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยกินสามคนสองพ่อลูกนี้ด้วยนะครับ
ก็เสียชีวิตไปหนึ่งสำหรับลูกชายที่อายุสิบเจ็ดปี ค่ะนะคะ